อีกหนึ่งการเลี้ยงเลี้ยงไก่นี่แหละแต่บอกสร้างรายได้ดีดี
รอบละเป็นแสนไก่งวง

คุณดูสิครับไก่งวงที่นี่ครับ
เลี้ยงแบบไม่ธรรมดาอะยังไงยังไงเดี๋ยวจะให้ดูกัน
ก็ต้องประสานเสียงแต่เช้า
คุณผู้ชมครับเขาสร้างรายได้นะครับให้กับชาวบ้านที่นี่เยอะจริงกับไก่งวง
ต้องชื่นชมนะคือชาวบ้านที่ตำบลแชะนะครับ
อำเภอครบุรีจังหวัดนครราชศรีมา

อำเภอคอนบุรีนี่ที่จังหวัดนครราชศรีมา
นางจำเนียนสวนงามนะครับหนึ่งในชาวบ้านที่เลี้ยงไก่งวงมานานสิบปีเนี่ย
เล่าให้เราฟังว่าตนเองเนี่ยได้เริ่มทดลองเลี้ยงไก่งวงมาตั้งแต่ประมาณสักปี
ซื้อพันธุ์ไก่งวงมาตั้งแต่ตอนเป็นลูกเจี๊ยบอะ
ราคาตัวละร้อยบาทจากนั้นทำการเพาะขยายพันธุ์ตามคำแนะนำของสำนักงานประสุทธิ์อำเภอ
กระทั่งประสบความสำเร็จกลายมาเป็นฟาร์มขนาดย่อม
สำหรับการเลี้ยงไก่งวงนะฮะเขาจะนิยมเลี้ยงสองสายพันธุ์เลยคือพันธุ์อเมริกันบรอนสีดำ
อ๋อ

อันนี้คือไก่งวง

การเลี้ยงนะครับต้องใช้ความตั้งใจและใส่ใจเป็นพิเศษครับ
ใช้เวลาประมาณสักหกเดือนไก่งวงโต้ส่งขายได้
ซึ่งไก่งวงนะฮะจะมีราคาจำหน่ายหรือราคาที่ขายอยู่ในกิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ไก่งวงที่ตัวเธอเลี้ยงเนี่ยต่อตัวนะมีน้ำหนักมากกว่าสิบกิโลกรัม

นั่นคือราคาหน้าฟาร์ม
อ่าและอย่างที่บอกครับไก่งวงเหล่านั้นสามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเธอนะฮะ
แล้วการขายไก่งวงรอบนึงเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสักสองแสนบาทต่อรอบเลยทีเดียว
โดยในจำนวนนี้เป็นราคาต้นทุนประมาณสักหกหมื่นอะ
คุณคิดดูแล้วกันมันสร้างกำไรดีขนาดไหน
แต่อยู่ที่การเลี้ยงแล้วก็ต้องฝึกฝนแล้วต้องมีข้อมูลที่ดีด้วยนะ

ค่ะเพราะว่าไม่ได้เลี้ยงง่ายนะต้องบอกก่อนไก่งวงก็ไม่ได้เลี้ยงง่าย
เพราะฉะนั้นศึกษาหาข้อมูลกันก่อนนะคะ